ช่วงนี้เดี๋ยวจะพาไปหาของกินอร่อย

กับร้านที่มีชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดผู้ใหญ่ประชุม
เอ้าผู้ใหญ่ประชุมแล้วจะกินยังไงอะ
โอ้ยน้องใบตองไม่ฟังเลยอะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดผู้ใหญ่ประชุม
ก็ผู้ใหญ่ประชุมแล้วจะขายไหมเราจะได้กินเมื่อไหร่ล่ะ
เถียงกันวันนี้ไม่จบบอกเลยว่าไม่จบ
งั้นเราไปจบที่ช่วง

วันนี้ครับคุณผู้ชมผมจะพาไปลิงจักจักรักจริงๆกับเมืองลิง ลพบุรี
ที่นี่ร้านอาหารเยอะแต่ร้านที่ผมจะพาไปเนี่ย

ก๋วยเตี๋ยวเป็ดผู้ใหญ่ประชุม
ร้านนี้ไม่มีเด็กเลยมีแต่ผู้ใหญ่อย่างเดียว

หอย

พี่ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรขอบคุณมากครับ

คนที่ไปไหนมาไหนคนเดียวแบบผมก็ใช้งานได้สะดวก
ที่ว่าสะดวกเนี่ยก็เพราะว่ามีฟังก์ชัน
ระบบช่วยเตือนขณะรถถอย

เพราะก็มีระบบเรด้าที่ช่วยเตือน
เมื่อมีรถวิ่งผ่านในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง
โดยระบบจะส่งเสียงเตือน

ที่กระจกมองข้างในขณะที่กำลังถอยหลัง
เพิ่มความปลอดภัยและความสะดวกสบาย
เมื่อต้องถอยออกจากซองมากเลยล่ะครับ

โอ้

โอ้โหนี่ไงหันควับไปเจอก๋วยเตี๋ยวเป็ดผู้ใหญ่ประชุม
กับกับกับกับไอ้เราก็นึกว่าเสียงเป็ด

ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเขาอร่อยเด็ดจริง
สวัสดีครับ
วันนี้ผมขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นลูกบ้านด้วยนะ

อยากจะรู้ที่มาที่ไปเรื่องของชื่อร้านก่อนเลย

ผู้ใหญ่ประชุม เป็นมานานยัง เป็นผู้ใหญ่บ้านครับ

แล้วตอนนี้หายยัง ตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้ว
หายแล้ว ไม่ใช่บาง เอ้ย อ๋อ อ๋อ

แล้วขายอยู่นานไหม สี่สิบกว่าปีครับ

แล้วเราไปได้สูตรมายังไงครับผู้ใหญ่ครับ

คั่วเครื่องพะโล้นำมาผัดกับกระเทียมหอมแดง
และน้ำตาลทรายให้เข้ากันจนแห้งมีกลิ่นไหม้นิดก่อน
แล้วค่อยเอาไปตุ๋นกับเป็ดพันเนื้อส่วนหน้าอก
แล้วค่อยเติมน้ำต้มลงไปให้เป็นหัวเชื้อเครื่องตุ๋น
สำหรับใช้ตุ๋นเป็ดอีกยี่สิบนาทีครับ
แหมทำธรรมดาง่าย
เดี๋ยวจะมาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงครับ
โอ้โหผู้ใหญ่ประชุมนี่ไม่ทำให้เราผิดหวังจริง
อย่างแรกเลยบะหมี่เหลืองเป็ดน้ำซุปมันหอมมาก
หอมจริงคุณผู้ชมฮะ
โอ้โห น้ำซุปเข้มข้นมาก หอมมากๆคืออะไรรู้ไหม
กระเทียมเจียว คือเขานะจะทอดกากหมูก่อน
ให้ได้น้ำมันหมูออกมาแล้วค่อยใส่กระเทียมลงไปทอดทีหลัง
มันเลยได้กระเทียมที่มันหอมน้ำมันหมูมาก
แล้วผมชอบกากหมูอยู่แล้ว วิถีเด็กอ้วน
ที่นี่เขาใส่เป็นคณะถามว่าทำไมต้องคณะ
ผู้ใหญ่บอกง่ายมากมันหาง่ายดี
แต่คณะที่นี่เขาฝานเอาเปลือกที่มันแข็งออก
แล้วเอาไปแช่น้ำแข็งมันเลยกรอบครับ

มาที่เป็ดพระเอกของเราดีกว่า

ผมจะบอกให้เลยว่านี่คือชามที่มันลงตัวมาก
เรื่องของรสชาติน้ำซุป เนื้อเป็ดที่สไลด์มาบางๆ

คือนี่กรุบเลยล่ะคุณผู้ชมครับ
ชามนี้ลงตัวสุดเลยครับ
ไปกันต่อเป็นเนื้อเป็ดล้วนสับมาวางไว้บนจาน
น่ากินน่าทานเป็นเครื่องเคียง
อย่างนี้ละกันแล้วกินไปพร้อมกับนี่เลย

ซึ่งทางร้านเขาก็ตำใหม่สดทุกวัน

เนื้อส่วนหน้าอกมาทำได้นุ่มขนาดนี้นี่

มันหวานมันแล้วก็มีความมันนิด

แต่ว่าความนุ่มหนึบอร่อยของเป็ด
เอาไปต้มพะโลสูตรเด็ดของผู้ใหญ่

มันลงตัวจริงเลยล่ะครับคุณผู้ชมครับ
รสชาติดีขนาดนี้มาดูกันหน่อยดีกว่าว่า

เตี๋ยวเป็ดที่นี่นะสี่สิบบาท
แล้วเป็ดสับล่ะจานนึงเนี่ยก็เจ็ดสิบบาท

บอกเลยว่าเด็ดอร่อยจริงเลยล่ะครับ

วิ่งมาบนถนนสิงห์บุรีลบบุรี
ตั้งต้นจากอำเภอท่าวุ้ง

จนถึงสามแยกท่าวุ้งให้ชิดซ้าย

แค่ประมาณสักหนึ่งร้อยเมตร

อร่อยถูกใจอย่างนี้นะครับตลอดกินมอบผ้ากันเปื้อน

และในสัปดาห์หน้านะครับผมและรถคู่ใจของผม

ตลอดกินมาชิมถึงที่นี่แล้วต้องบอกเลยว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดผู้ใหญ่ประชุม
อร่อยจริงเด็ดมาก

จริงค่ะคุณถ้าเกิดใครไปลบบุรีแล้วไม่ได้ไปที่นี่นะ

จะไปเกี่ยวหมายถึงว่าไปไม่ถึงที่เพราะว่าที่นี่อร่อยจริง